ต่อกันที่นางเอกกันบ้างนะคะคุณกบสุวนันค่ะ
ก็ได้แชร์เรื่องราวความน่ารักของคุณสามีพี่บลุ๊คดนุพรนะคะลงในอินสตาแกรมส่วนตัวด้วย
คือเมื่อวานนี้ค่ะพี่บุ๊คเขาลงพื้นที่ไปแจกข้าวสารและอาหาร
ให้ชาวบ้านที่ชุมชนแถววัดบึงทองหลางในโซนลาดพร้าวนั่นแหละ
ซึ่งดูจากภาพแล้วนะคะก็มีการจัดให้ชาวบ้านนั่งรออย่างเป็นระเบียบเลย
แล้วก็เว้นระยะห่างกันด้วยนะคะ
ส่วนพี่บุ๊กเองค่ะก็สวมหน้ากากอนามัย
แล้วก็นำอาหารมอบให้กับคนชะลาด้วยมือตัวเองเลยนะ
แล้วก็พี่กบค่ะยังบอกไว้อีกว่านะว่าเพิ่งผ่านวันเกิดน้องนาดา
น้องนาดาเนี่ยเก้าขวบแล้วนะคะ

ที่จะไม่ได้ไปถึงแม้จะไม่ได้ไปด้วย
ก็ขอส่งกำลังใจให้กับคุณพ่อแทนแล้วกันนะคะ
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปดูน้ำใจคนดังยังไม่หมดเท่านี้นะ
คู่พี่น้องสุดสวีทค่ะโอ้ไม่ใช่สุดสนิทสุดสนิทนะคะโตโน่นิชา
ก็ขอร่วมบรรเทาทุกข์ร้อนของพี่น้องชาวบ้านที่เกาะยาวน้อย
จังหวัด พังงาค่ะด้วยการร่วมส่งข้าวสารจำนวนห้าร้อยชุดนะคะ ค่ะ
กว่าจะไปถึงมือชาวบ้านเนี่ยก็ได้รับความช่วยเหลือนะคะหลายอย่างเลย
นี่คุณผู้ชมดูนะทั้งลงเรือลงสปีดโบ๊ทมีเจ้าหน้าที่นะคะ
นำไปแจกให้ถึงมือชาวบ้านที่อยู่ห่างไกลด้วยนะคะ
แล้วก็ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิดค่ะ
ขณะที่สองสาวพี่น้องสุดซีค่ะคุณอ้ำพัชราภาแล้วก็คุณเมพิชชนาธนะคะ

ก่อส่งข้าวสารค่ะให้ชาวบ้านที่ชุมชนแหลมตุ๊กแก่จังหวัดภูเก็ตค่ะ
จำนวนทั้งหมดเนี่ยสามร้อยสี่สิบครอบครัวนะคะ
ก็ถือว่าถ้าใครช่วยอะไรได้ก็ช่วยนะ
พังงาเองภูเก็ตเองค่ะถือว่าเป็นจังหวัดท่องเที่ยว
ถ้าเขาขาดรายได้ไปนักเที่ยวที่เข้ามาไม่ได้เนี่ยก็ลำบากเหมือนกันนะ
ถูกต้องแล้วค่ะก็จะเห็นได้ว่าช่วงนี้เนี่ย
ดาราหลายคนร่วมด้วยช่วยกันนะคะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน